มาดูเรื่องของต้นตะเคียนกัน ก่อนนะคะครับ
เรามีนัดกันทุกวันที่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก นะ

ตะเคียนที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะเขาไปพบ
ซึ่งต้นนี้มีขนาดใหญ่มาก
แล้วก็ชาวบ้านได้เดินทางไปกราบไหว้กันตามระเบียบนะคะ
ส่วนที่จังหวัดพยาวพบต้นตะเคียนยักษ์
สูงกว่า ยี่สิบ เมตร ขนาด เจ็ด คนโอบอายุกว่าร้อยปี

ต้นนี้เขายังไม่ได้ตัดออกมาทำเป็นเรืออะไรนะคะ

อยู่ที่เขตป่าชุมชนดงหอบ้านหนองหล่มหมู่๘
ตำบลหนองหล่มอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวนะคะ
เป็นต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่
คนโอบสูงประมาณยี่สิบเมตร
บริเวณลำต้นมีผ้าแพร่เจ็ดสีผูกอยู่
รอยคลำขูดตามลำต้นเรียบ
เดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็มาดูต้นตะเคียน

เสี่ยงโชคกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
เขาอยู่ในป่านะ บรรยากาศเนาะ

วันนี้ในข่าวสดใส
เราเสร็จแล้วก็ต่อข่าวใส่ไข่
เมื่อกี้คุณผู้ชมส่งไลน์มาเรื่องข่าวใส่ไข่ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าวันนี้พี่หนุ่มเขาจะมีเลขจากน้องมายูหรือเปล่า

แค่นั้นเองก็จะบอกแค่นั้นแหละ
อีกหนึ่งต้นอีกหนึ่งต้นที่สมุทรสาคร
ต้นนี้ชาวบ้านเขาก็เดินทางมากราบไหว้เหมือนกันนะคะ
ตำบลบางย่าแพรกอำเภอเมือง
ซึ่งคุณสมทรงแสงทองศรีอายุหกสิบสามปี
เป็นชาวบ้านหมู่ที่สามตำบลบางย่าแพรก
ขุดพบที่บ่อกุ้งของตัวเองเลยนะคะ

เล่ากันว่าก่อนหน้านี้ฝันเห็นผู้หญิงสองคน
ใส่ชุดไทยแล้วก็บอกให้นำต้นตะเคียนขึ้นมาจากบ่อกุ้ง
พอไปตรวจสอบพบว่ามีอยู่จริงนะคะ
ก็เลยนำรถแบ็คโฮลขึ้นมาขุดเข้ามาขุด

เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้ตามความเชื่อต่อไป